คราวนี้อยากจะให้คุณผู้ชมไปดูนางรำหน่อยที่เขามารำแก้บนแก้บนไอ้ไข่
หลังจากออกสลากรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลไปแล้วเมื่อวันที่สิบเจ็ดนะคะ

แต่ผู้โชคดีท่านนี้บอกว่า

ได้โชคได้ลาบก้อนโตมาแล้วหลายงวดนะคุณ

เดี๋ยวนะ รวมแล้วพี่โอ้โหเป็นสิบล้านเลยเหรอ?
ล้านเลยอะคือสะสมสะสมมาหลายงวด

ด้วยการจ้างนางรำมารำแก้บนถวายไอ้ไข่นี่แหละ

ผู้โชคดีก็คือคุณสุพัทราเอี่ยมฉิมและคุณสนอเกาะดานนะคะ
ครอบครัวชาวลำลูกกาคลองหกนี่แหละอยู่ใกล้นั่นแหละ
บอกว่าได้เดินทางนำเครื่องเส้นไหว้ชุดใหญ่
ตุ๊กตาเด็กสวมชุดทหารรูปปั้นไก่ของเล่นเด็ก
แล้วก็ประทัดกว่าสองหมื่นนัด

ยิ่งใหญ่อลังการนะไก่นี่เรียงกันเป็นแถวเลยค่ะ
และที่สำคัญต้องมีนางรำมาถวายด้วยนะคะ
โดยคุณสุพัทราบอกว่าเธอมีอาชีพค้าขายเสื้อผ้าย่านคลองหกลำลูกกานี่แหละ
ปกติก็จะเดินทางมาขอโชคลาภไอ้ไข่อยู่ประจำเลยนะคะ
แล้วคุณเชื่อไหมว่าเขาได้โชคทุกครั้งจากการซื้อลอตเตอรี่
โชคอะไรจะดีขนาดนั้น นับรวมแล้วหลายล้านบาทนะคะ นั่นน่ะดิ

คราวนี้บอกโอ้โหได้โชคใหญ่ขนาดนี้ก็เลยจะต้องมาทำตามสัญญิงสัญญาเอาไว้นะคะ
และครั้งนี้หลังจากที่ถวาย

มีการจุดประทัดสองหมื่นนัดนั่นแหละนะคะจุดสองหมื่นนัดก็รอนานหน่อย
จุดไปโป้งปังโป้งปังโป้งปังสุดท้ายเหลือปลายประทัดอะไร
นี่ออกมาแล้ว เอาให้ดูกันอย่างนี้เลย ทำไม อื ม รวย รวยเอออะมีทั้งสองหลักสามหลักก็ว่ากันไป ซึ่งคุณสนอนะคะอีกท่านหนึ่งที่เป็นผู้โชค ไอ้จ้า อื มสูงไปหน่อย มันจะได้ ชัด ๆอ่า ครับ
ดีก็บอกว่าไอ้ไข่วัดดอนใหญ่เนี่ยให้โชคให้ลาบกับครอบครัวของพี่เขามาตลอดเลยนะแล้วไม่ใช่แค่ครอบครัวพี่เขายังให้โชคให้ลาบ
ลูกจ้างเขาด้วย เออแต่ละครั้งนี่นะคะพอโชคดีเขาก็จะนำของเล่นตุ๊กตาเด็กรูปปั้นไก่มาถวายจนเรียกว่าแทบจะไม่มีที่เก็บแล้ว อะนะ พอนานเข้านานเข้าของเยอะๆแบบนี้อ๋อเหรอ เออ

ให้กับเด็กด้อยโอกาสต่อไปเป็นการต่อบุญเป็นการบริจาคต่อให้กับน้องที่เขาต้องการ

อย่างที่วัดทงเสวย

แล้วเขาก็เอาของเล่นเด็กไปถวายส้มฉุนเยอะ

ทางวัดเขาก็นำของเล่นพวกนั้นแหละ

นี่ไงก็เป็นการทำบุญต่อบุญ